ขอประชาสัมพันธ์ตามหาคนหายกันหน่อยนะคะ
มีญาติหรือคนรู้จักใครหายตัวไปบ้างหรือเปล่า
ในพื้นที่สมุทรปราการหรือว่าพื้นที่ใกล้เคียง
เพราะว่าวันนี้มีการเจอศพผู้หญิงนะคะ
ไม่ทราบเลยว่าเธอเป็นใครมาจากไหน
รู้แค่ว่าเธออายุน่าจะประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปี
สูงประมาณ๑๕๕๑๖๐เซนติเมตร
ถูกพบเป็นศพลอยอยู่ในน้ำแบบนี้ค่ะ
เบื้องต้นเสียชีวิตมาหกวันแล้วนะคะ
ตำรวจสภพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ
พร้อมกับอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกระตันยู
ลงพื้นที่ตรวจสอบศพหญิงลอยน้ำ
ที่หน้าท่าเรือสุพนาวาในอำเภอพระประแดงนะคะ
ไปถึงก็พบร่างผู้หญิงคนนี้อยู่ในสภาพนอนหงาย
อย่างที่บอกว่าอายุประมาณยี่สิบห้าถึงสามสิบปี
สูง หนึ่งร้อยห้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตร
ผิวขาวผมบ๊อบสีดำ
ท่อนล่างเปลือยแต่งกายใส่เสื้อสายเดี่ยวสีดำ
มีเสื้อแจ็คเก็ตผ้าร่มสีดำแขนยาว
ขาทั้งสองข้างใส่ถุงเท้าลายทหารแบบสั้น
เบื้องต้นชนะสูตรร่างพอนำขึ้นมาแล้วเนี่ย
มีบาดแผลที่หน้าผากข้างขวาหนึ่งแผล

แขนท่อนบนหักทั้งสองข้าง
แล้วช่วงหน้าอกก็มีร่องรอยบาดแผลอีกสองแผลด้วยนะคะ

ท่าเรือเอกชนติดกับแม่น้ำเจ้าพระยาในอำเภอพระประแดงค่ะ

เขาบอกว่าจริงเนี่ยเขาเจอศพตั้งแต่เมื่อวันศุกร์แล้ว

แล้วก็เห็นลิฟต์เป็นลักษณะเหมือนร่างคน

วันที่เจ็ดเขามาตกปลาที่เดิม ครับ

ก็คิดว่าเออน้ำมันคงเน่ามันคงมีปลาตายอะไร

จนกระทั่งวันที่แปดคือวันนี้ค่ะ
กลิ่นเหม็นเน่ายังอยู่แล้วแรงขึ้นเรื่อย

ก็เลยเอาวะเดินไปดูใกล้หน่อยละกัน

เข้าใจมาตลอดสองวันเต็มว่าคือตุ๊กตา

ก็เลยรีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่อะค่ะ
เรียกประชุมชุดสืบสวนภูทรสมุทรปราการ
และชุดสืบสวนสพพระประแดงทันทีนะคะ

ชุดแรกเนี่ยให้ไปสืบสวนดูว่ามีการแจ้งบุคคลสูญหายหรือมีอุบัติเหตุทางน้ำในพื้นที่ไหม
ที่สองไปตรวจสอบพื้นที่ใกล้เคียงว่ามีเหตุการณ์ฆ่าตัวตายกระโดดสะพานหรือเปล่า
ลองไปไล่เรียงดูหาให้ได้ว่าผู้ตายเป็นใคร
ที่สามให้รวบรวมพยานหลักฐานพยานบุคคลและผลตรวจที่เกิดเหตุรวมถึงผลการชนะสูตรศพ
เพื่อจะได้ตรวจสอบให้รู้อีกทางนึงว่าผู้ตายเป็นใครมาจากไหนและสาเหตุการเสียชีวิตคืออะไร
สันนิษฐานเบื้องต้นของตำรวจตั้งไว้สองประเด็นค่ะ
ประเด็นแรกผู้ตายอาจจะทำร้ายตัวเองคืออาจจะฆ่าตัวตายด้วยการกระโดดสะพาน
โดยไม่มีใครรู้เห็นแล้วก็เสียชีวิตมาหลายวันจนทำให้สภาพศพขึ้นอืด
หรือสองผู้ตายอาจจะถูกทำร้ายร่างกายแล้วก็อาจจะโดนล่วงละเมิดทางเพศ
ก่อนจะถูกนำศพมาโยนทิ้งน้ำ
จากการชนะสูตรเบื้องต้นผู้ตายเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าหกวันแล้วนะคะ
เมืองต้นต้องรอผลการชนสูตรอย่างละเอียดอีกครั้งว่าผู้ตายเสียชีวิตจากอะไร
แล้วก็ขอฝากประชาสัมพันธ์ผ่านทางไทยรัฐนิวส์โชว์เลยนะคะ
ใครมีญาติมีเพื่อนมีคนรู้จักที่ศูนย์หาย

สามารถติดต่อสภ.สมุทรปราการได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ